ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่น้องชายของจุฬาราชมนตรีนะครับ
โดนคนร้ายเนี่ยกระหน่ำแทงแล้วเสียชีวิต
หลังจากคนร้ายแทงตายเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาใช้มีดเล่มเดียวกันนะครับ
บังคับจี้ให้วินมอเตอร์ไซค์พาเขาหลบหนี
ล่าสุดวันนี้ส่งตัวฝากขังนะฮะ
คนก่อเหตุยืนยันว่าตอนที่เขาก่อเหตุนั้นไม่ได้เมายานะ
เขามีสติครบถ้วนแต่เขาแค้นฝังใจครับ
ตำรวจสภสิงหานครคุมตัวนายร่อหีม คงคาลิมีนอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
คนร้ายที่ก่อเหตุแทงในเลาะพิทักษ์คุมพลเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นน้องชายของจุฬาราชมนตรีจนเสียชีวิต
วันนี้คุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลาฝากขังนะฮะ
ดูภาพตอนที่คุมตัวไปขึ้นรถฝากขังได้เลยครับ
นี่ฮะเดินลงมาจากโรงพักแล้ว
ระหว่างที่ผู้ต้องหาเดินไปขึ้นรถเนี่ยได้เล่าให้กับนักข่าวฟัง
เขาบอกว่าเขาเสพยาจริง
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็เสพยาเสพยาไปก่อนหน้านั้น
แต่เขาเสพเสร็จแล้วนอนพักตื่นมาเนี่ยส่างยาแล้ว

แล้วตอนที่ก่อเหตุที่เห็นว่า
เลาะซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นน้องชายจุฬาราชมนตรี
เขายืนอยู่ที่ร้านขายข้าวราดแกงริมทางเนี่ย
จังหวะนั้นเขามีสติครบถ้วนตอนที่ก่อเหตุใช้มีดจ้วงแทง
ก็มีสติครบถ้วนเจ้าตัวย้ำแบบนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขายังตัดพ้อน้อยใจด้วยบอกว่าช่วงที่ผ่านมา
เขามักจะโดนผู้ตายกันแกล้งคอยพูดจาดูถูกเยาะเย้ย
ขนาดว่าเขาจะไปสมัครงาน
ผู้ตายก็ไปบอกเจ้าของร้านบอกว่า

ด้วยปัญหาที่สะสมและเก็บแค้นฝังใจไว้นานครับ
วันที่เกิดเหตุบังเอิญว่าเดินผ่านไปแล้วเห็นว่าผู้ตายเนี่ย
อยู่ตรงร้านข้าวราดแกงพอดี
จากนั้นเขาอ้างว่าเห็นผู้ตายทำหน้าเยาะเย้ยใส่
ก็เลยบันดาลโทษะ ลงมือก่อเหตุกระหน่ำแทงเลยครับ
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้มีการวางแผนมาก่อน
ไม่ได้มีการหลอนยาแต่อย่างใด
สิ่งที่เกิดขึ้นเขาอยากจะขอโทษทางครอบครัวของผู้ตาย
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ก็ต้องมาเดือดร้อน
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้ด้วยลองฟังดูฮะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ครอบครัวเนี่ย

เมื่อวานนี้ก็มีพิธีฝังศพ

เป็นข่าวเศร้าเพราะว่าสำ
นักจุฬาราชมนตรีได้มีการประกาศแจ้งข่าวว่า
จุฬาราชมนตรี นายอาศิสพิทักษ์คุมพล

สำนักจุฬาราชมนตรีได้มีการโพสต์ผ่านเพจ
สำนักจุฬาราชมนตรีเรื่องการถึงแก่อนิจกรรม

โดยระบุว่าแท้จริงเราเป็นศิษย์ของอัลเลาะห์
และเราต้องกลับไปสู่พระองค์ครับ
ตามที่นายอาศิสพิทักษ์คุมพล
จุฬาราชมนตรีได้เข้ารับการรักษาอาการป่วย
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
สำนักจุฬาราชมนตรีขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า
นายอาศิษพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่สิบแปดของประเทศไทย
ได้กลับสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์
ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีที่ผ่านมา
ในวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี
และจะจัดพิธีละหมาดยะนาซะหรือละหมาดขอพร
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา
ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา
นอกจากนี้ครับสำนักจุฬาราชมนตรี
ขอเชิญพี่น้องชาวมุสลิมร่วมละหมาดขอพร
ณมัสยิตสถานของท่านหรือสถานที่ที่จัดไว้
ตามความเหมาะสม กลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น

เมื่อวานนี้มีข่าวเศร้าว่าน้องชายของท่านจุฬาราชมนตรี

แล้วพอมาวันนี้ก็เป็นข่าวเศร้าที่
ท่านจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทยนั้น
ท่านถึงแก่อนิจกรรม ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ